พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่พังงา
ที่เราเคยนำเสนอเรื่องทะเลแหวกหนวดมังกร
อันนั้นเป็นภาพที่เรียกว่านักข่าวโซเชียล

เขาถ่ายโดรนแล้วเขาก็ลงในโลกโซเชียล
ทำให้เราเอาภาพนั้นมาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
แต่คราวนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจความสวยงามเอง

เขาบอกว่าเป็นหนวดมังกรทอดยาวกว่า สาม กิโลเมตร

สวยงามชายหาดของทะเลแหวกขนาดใหญ่
หรือที่เรียกว่าหนวดมังกร

เหมือนหญิงสาวทอดกายนอนอยู่กลางทะเล

ไปนอนอะไรกลางทะเลล่ะ
ไม่แล้วเขาบอกว่าล้อมด้วยเกาะน้อยใหญ่

แล้วบางคนก็บอกเป็นหนวดมังกรยาว สาม กิโลแบบนี้นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งก็คือที่อำเภอคุระบุรี
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพังงา
กำลังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสอย่างเป็นทางการในเร็วนี้นะครับ
ผู้ที่จะเดินทางไปชมทะเลแหวกนี้สามารถเดินทางได้จากท่าเรือคุระบุรี

ใช้เวลาในการเดินทางแค่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับ
ทะเลแหวกแห่งนี้อยู่ระหว่างเกาะระกับเกาะพระทอง
เมื่อถึงช่วงเวลาน้ำลดก็จะพบกับแนวสันทรายที่สวย
โผล่พ้นผืนน้ำเวลาอะไรสวยเราต้องทำเสียงบรรยาย
งดงามทอดยาวสุดลูกหูลูกตายาวกว่า สาม กิโลเมตรครับ
จากภาพมุมสูงนะฮะจะสำรวจพบว่าตลอดแนวสันทรายคดเคี้ยวสวยงามเป็นอย่างมาก
ยิ่งวันไหนนะคุณเขาบอกถ้าอากาศปลอดโปร่งนะ

ทะเลก็สีสวยถูกต้องไหมสะท้อนแสงแดด
หาดทรายโผล่ขึ้นมาก็สีทองอร่ามสะท้อนแสงแดดอีกนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าคนที่ได้ไปสัมผัสทรายตรงนี้
บอกเนื้อทรายละเอียดเนียนกริ๊บ
เวลาที่เดินย่ำไปบนทรายจะรู้สึกนุ่มสบายเท้า

แต่ว่ากลางวันอย่านอนนะร้อน

เพราะว่าทะเลก็มีขึ้นมีลงนะฮะ
ทะเลแหวกเนี่ยพอน้ำขึ้นมาก็จะไม่เห็นเป็นทะเลแหวกแล้วนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ทะเลแหวกหนวดมังกรคุระบุรี

แต่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปสัมผัสชมความสวยงามอยู่บ้างแล้วครับ
ใครถ่ายรูปใครถ่ายรูปเมื่อกี้แชะเนี่ย แชะแชะแชะ

จะเปิดให้เข้าชมให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
สำหรับทะเลแหวกนะคะหาดทรายยาวแบบนี้
หวังว่าใช้คำว่าหวังว่าจะไม่เห็นแบบร่ม
ร่มไปปัก คงปักไม่ได้คุณเดี๋ยวน้ำขึ้นร่มก็ไปร่มไป